ที่ว่างเกษตรทำเงินวันนี้ขอแนะนำ
เรื่องของการทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสมปลอดสารพิษ
เขาบอกกันว่าเกษตรกรสร้างรายได้ดีมากจากการทำแบบนี้
เขาทำกันอย่างไรติดตามเลยในช่วง เกษตร ทำ เงิน เกษตร ทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สวนหัตถสินกาเด้น
หมู่หนึ่งตำบลบางมันอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี
ที่แห่งนี้มีคุณทรงเกียรติสว่างแสงหรือครูอีท
ที่ได้ทำการเกษตรไร่นาสวนผสมแบบปลอดสารพิษบนพื้นที่ ห้าสิบเอ็ด ไร่
ในส่วนหนึ่งนะครับเรามีแปลงปลูกข้าว มีแปลงปลูกพืชใช้ใบ
มีผักอินทรีย์ไก่ไข่เราก็เลี้ยงเพิ่มก็เป็นไก่ที่อารมณ์ดี
นอกจากนี้ยังมีบ่อน้ำอีกประมาณเก้าไร่จำนวนสามบ่อ
โดยใช้การกักเก็บน้ำในแท้งน้ำแบบนี้
แล้วมาใช้ทำการเกษตรแบบระบบปิด
แถมไม่ได้รับการปนเปื้อนจากน้ำภายนอกด้วย
โดยภายในบ่อแห่งนี้ครูอิตบอกว่ามีปลาหลากหลายชนิดที่เลี้ยงไว้
ก็จะมีปลากระโฮซึ่งเลี้ยงไว้ขายกิโลกรัมละเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
อกจากนี้ยังมีการเลี้ยงปลานินและปลาตะเพียนอีกด้วย
แต่ไม่ได้จำหน่ายนะเพราะเลี้ยงไว้กินในครอบครัว
อีกทั้งที่นี่ยังมีการปลูกต้นกล้าปูเพื่อเก็บใบไปขาย
แต่ละครั้งก็เก็บได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กระสอบเลยทีเดียว
ส่วนผลไม้อย่างกล้วยครูอีทได้นำมาแปรรูปเป็นกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์อีกด้วย

ครูอีททำการเกษตรเยอะขนาดนี้
มันก็ต้องมีสิ่งที่เหลือใช้จากการทำการเกษตรบ้างแหละนะ
ว่าแต่สิ่งที่เหลือใช้ในแปลงเกษตรครูอีทนำไปทิ้งหรือนำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อครับ
การผสมผสานสิ่งที่เหลือใช้ในแปลงของเราเช่นฟางข้าว
เราก็เอามาใช้ในการคลุมดินอีกอย่างนึงเอามาใส่ในแปลงผัก
เพราะฉะนั้นผักของเราจึงไม่มีเคมี ส่วนรำข้าวที่ได้จากการสีข้าว
แล้วก็นำมาทำเป็นวัสดุปลูก คือมาผสมกับดินปลูกส่วนมูลไก่นะครับ
เอามาผสมทำวัสดุปลูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในแปลงของเราจะมีเรื่องของการนำวัสดุที่เหลือใช้มาหมุนเวียนใช้เราก็ไม่เสียหาย
เพราะฉะนั้นที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ เยี่ยมจริงๆ จ้าใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างมีพื้นที่ว่างก็ลองนำไปปรับใช้กันดู